มีคุณลุงที่นครนายกคนหนึ่งอายุห้าสิบสี่ปีนะครับท่านผู้ชมครับ
แกออกไปตามหาควายควายเนี่ยมันหลุดจากคอกแล้วมันหายตัวไป ค่ะ
แล้วอยู่เนี่ยไอ้ควายตัวนั้นเนี่ยมันเดินกลับมาที่บ้าน
เดินกลับมาเอง เดินกลับมา พร้อมกับที่เขาของมัน มีลำไส้ของคนติดอยู่
มีคราบเลือดติดอยู่ที่หัวมันด้วยโอ้โหทีนี้ก็ยุ่งแล้วงานใหญ่เลยทีเนี้ย
เขาก็รีบออกตามหาคุณลุงเจ้าของควาย
ท่านผู้ชมครับเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ฮะ อ้าว
แกถูกควายของแกนั่นแหละควิดจนเสียชีวิต
ที่แกออกไปตามควายอะนะคะ โอ้ ใช่ครับ
โอ้โหนี่ฮะนี่คือพื้นที่ป่าละเมาะนะครับ
ท้ายหมู่บ้านเกาะทองหลังหมู่เจ็ดตะบนบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิต คือนายมาโนธย้อยสนิทอายุห้าสิบสี่ปีนะลุงมาโนธนะครับ
คือนอนหงายในสภาพเสื้อผ้าขาดวิ่นกระจุยกระจายฮะ
มีบาดแผลที่ขาทั้งสองขาทั้งสองข้างนะครับ
แล้วก็ที่หน้าอกด้วยที่ท้องนี่เป็นแผลเวอะหวะ
แล้วก็ไส้นี่ไหลทะลักอยู่กับพื้นนะฮะ

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงนะฮะ

ภรรยาของลุงมาโนธบอกว่า
ควายที่ควิดลุงมาโนธเสียชีวิต
คือควายของแกเองนะชื่อเจ้าหม่อ
เป็นควายตัวเมียอายุห้าปี
นี่ฮะเจ้าหมอ เขายาวเชียนะ

แกไปถ่ายชีวิตเจ้าหมอมาจากโรงฆ่าสัตว
ตั้งแต่มันยังเล็กนะฮะในราคาแปดร้อยบาท
นี่ฮะ ตอนนี้เนี่ย
ทางคู่เขยของลุงมาโนธเนี่ยเขาเอาควายมาเลี้ยงไว้ให้ก่อน
หลังจากเกิดเหตุสลดเกิดขึ้น

เช้าเมื่อวานนี้เจ้าหมอหลุดออกจากคอก
ภรรยาบอกสามีคือลุงมาโนธก็เลยออกไปตามหาเจ้าหมอ
แล้วไปเจอมันอยู่ใกล้กับฝูงควายของคอกอื่นนะ
ก็พยายามจะต้อนควายเนี่ยกลับมาเข้าคอกที่บ้าน
ระหว่างนั้นหลานชายบอกเห็นสามีเนี่ยไปยื้อเชือกควายอยู่นาน
ดึงกันอยู่นานนะ
ก็เลยตะโกนบอกเออยังไงเฝ้าไว้ก่อนแล้วกันนะ
คือถ้าดึงกลับบ้านไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวจะมาช่วยเดี๋ยวไปทำงานก่อน

พอหลานชายกลับมาเนี่ยนะฮะ พบว่าควายเนี่ยเจ้าหมอเนี่ยมันเดินออกมาจากป่าแล้ว
ที่เห็นลุงมาโนธแกพยายามยื้อพยายามดึงอยู่แล้วมันไม่ยอมมาเนี่ย
เลยบอกให้ลุงมาโนธเฝ้าไว้ก่อน แล้วมันเดินออกมาจากป่าแต่ไม่เห็นลุงมาโนธ
แต่หลานชายบอกสังเกตที่เขาของเจ้าหมอ มันมีลำไส้อะเหมือนไส้คนเนี่ยมันติดอยู่ที่เขา
แล้วมีคราบเลือดเนี่ยอยู่ที่หัวเจ้าหมอเต็มเลย หลานชายก็เลยต้อนเจ้าหมอเนี่ยมาเข้าคอกอืม
แล้วก็พากันออกเดินตามหาลุงมาโนธ นี่คราบเลือดนะ
ใช่ พอไปเจออีกทีก็คือนั่นแหละฮะ ลุงมาโนดแกเสียชีวิตแล้ว ก็ไปกันก็ไปเจอแกแหละ ไปกับแกแหละก็ไปเจอแกแกพันอยู่กับควายนั่นแหละแก ไล่คว้า ควายอยู่ ไม่ยัง ยัง แกอยู่แกยังปกติอยู่แหละ แก ครับ แต่ตอนนั้นตอนตอนนั้นควายได้ขวิดอะไรกันยัง ยัง ครับ
ว่านาโนดเฝ้ามันอยู่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมจะไปลางานเขาเออ ก็ผมก็ออกมาไปลางานพี่เขา ครับ
แต่ผมก็กลับมาอีกทีนึงก็เห็นควายมันอยู่กับแม่ยาย

เลี้ยงเองครับเป็นเลี้ยงเลี้ยงมา นานครับเพราะเลี้ยงแทน สังลุงครับที่ที่ตายไปสังฤทธิ์ครับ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
ควิดเสียชีวิตอยู่นะครับ